ถ้าเกิดช่วงนี้คุณผู้ชมหิวแล้วเนี่ยจะพาไปหาก๋วยเตี๋ยวทานกัน

ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดาโอ๊ยไม่พาไปดูแล้วค่ะคุณผู้ชม
ก๋วยเตี๋ยวที่จะพาไปทานเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวแปลก
แปลกยังไงทานได้ด้วยนะไปดูกันค่ะ
ลวกเส้นวิธีการทำก็ดูปกติใช่ไหม
ทั่วไป อะก็เนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเล็กข้างทางนะคะ
ใครผ่านไปผ่านมาบอกเลยว่าจะต้องเลี้ยวหลังกลับมา
ทำไม จะไม่ให้เหลียวหลังได้ยังไงคุณ
เขาเขียนด้วยตัวหนังสือสะดุดตาเลยเขียนเอาไว้ว่านี่
ก๋วยเตี๋ยวขี้วัว เฮ้ย เฮ้ย
ก๋วยเตี๋ยวขี้วัว ตัวใหญ่ป้ายเหลืองแดงขนาดนี้
อดใจไม่ไหวเห็นก๋วยเตี๋ยวขี้วัวจอดรถเลยค่ะ
อยากกิน อยากกินขี้วัว ขี้วัวเหรอคะ อยากกินก๋วยเตี๋ยว

อยากลองกินก๋วยเตี๋ยวขี้วัวนะคะ
ก็เลยทำให้หลายคนเข้ามาแวะลองลิ้มชิมรสกันดู

อันนี้ทานได้จริงนะพูดจริงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง

เตี๋ยวขี้วัวเนี่ยที่เขาใส่ที่เขาเขียนว่าขี้วัวเนี่ย

เพี้ยหรือว่าขี้เพี้ยเขาเรียกขี้เพี้ยขี้วัวเนี่ย

ซึ่งเพี้ยของวัวส่วนใหญ่เขาจะใส่ลงไปในพวกลาบก้อยใช่ไหม

มันจะมีความขมแต่จริงแล้วเขาบอกว่า
ส่วนใหญ่คนที่ทานเขาบอกว่าตัวขี้เพี้ยเนี่ยมันจะปรุงรสอาหาร

มันจะแบบขมแล้วแบบชุ่มคอนิดนึง
ขมชุ่ม เอาจริงร้านนี้เขาก็เลยนำมาใส่ไว้ในก๋วยเตี๋ยวคุณเห็นไหมแบบนี้

ลูกค้าถูกอกถูกใจมากแล้วก็ยังแนะนำด้วยนะบอกว่านี่เอาอย่างนี้สิก็ติดป้ายตัวใหญ่ๆไปเลยบอกว่าร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวขี้วัว โอ้โห ลูกค้านี่ก็ไอเดียดีนะ เดี๋ยว
ก่อนนะ คือเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวขี้วัวเนี่ย ใช่เป็นจุดขายเลยแรกแรกเนี่ยคุณพี่เจ้าของร้านเขาบอกงี้เหมือนคุณอะ
กลัวกลัวลูกค้าไม่กล้ากินกลัวลูกค้าไม่กล้าเข้าร้านแต่พออะลองดูก็แล้วกันติดป้ายเลย
เหลืองแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวขี้วัว ติดป้ายป๊าบเท่านั้นแหละคุณโอ้โห เพียบ ที่นั่งเขาเพียบเลยเพราะคนเยอะขึ้น ได้ เออ คือคนเพียบ อ๋อ
ผลตอบรับดีเกินคาด นะคะ หลังจากนั้นมาก็เลยนำเพี้ยหรือว่าขี้อ่อนของวัวเนี่ยมาปรุงรสใน ก๋วยเตี๋ยวไปซะเลยคือเป็นจุดขายของร้านไปซะเลยนะคะก็คือใช้สูตรเด็ดของร้านเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม อืม
นี่แหละจะนำเพี้ยเนี่ยมาต้มก่อนนำเพี้ยมาต้มให้สุกไปต้มรวมกับเครื่องเทศเนาะที่คุณเห็นในหม้อเมื่อสักครู่นี้นะก็จะมีพวกข่าตะไคร้ใบมะ
กรูดเพื่อที่จะทำการดับกลิ่นคาวของมันก่อน แล้วก็นำไปใส่ภาชนะวางปิดไว้นะคะรวมกับเครื่องปรุงอื่นๆก็คือเอาจริงๆให้ลูกค้า
เลือกเติมลงไปได้ตามใจชอบ
เข้าใจแล้วเขาไม่ได้เติมเข้ามาตั้งแต่แรก
หรือว่าใครจะให้ใส่เลยก็ได้ไงอ๋อเหรอ
หรือว่าคุณบอกว่ายังไม่ต้องใส่อยากลองทีละนิด
เดี๋ยวเติมเองค่อยเติมเองก็ได้เหมือนกันเติมเองเนี่ย
ได้แบบนี้ตามใจชอบแต่ละโต๊ะเขาจะมีหม้อแบบนี้เอาไว้

สะอาดเห็นไหมคุณทานได้จริง
เห็นแบบนี้บอกเลยว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่หลายคน
อยากจะลองใครอยากจะลองลิ้มชิมรสความอร่อยแปลกแบบนี้นะคะ
ไปเลยร้านก๋วยเตี๋ยวขี้วัวริมถนนทางหลวงสองหนึ่งห้า
บริเวณบ้านโคกคูขาดตำบลหนองหัวฟาน
อำเภอขามสแก่แสงจังหวัดนครราชศรีมาจ้ะ
แล้วที่สำคัญเขาขายไม่แพง
ราคาชามธรรมดาสามสิบบาท ครับ พิเศษสี่สิบ
แล้วก็ยังมีผักกับพริกให้เติมแบบไม่อั้น
รับประทานฟรีวางบนโต๊ะคุณเห็นไหม

ชีเนี่ยเอาไว้โรยใส่ลงไปในพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหรืออะไรแบบนี้
ปรุงรสก็คือจะได้ความหอมอรรถรสอีกรูปแบบหนึ่ง
เป็นก๋วยเตี๋ยวแปลกที่ทานได้จริงแล้วอร่อยด้วย